คุณผู้ชมคะคุณแมททิวดีนนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง
คุณแมททิวได้ไปที่สนามมวยลุมพินีไปเป็นพิธีกรเมื่อวันที่หกมีนาคม
แต่ต้องขอบคุณคุณแมททิวนะคะ
คุณแมททิวเนี่ยนับตั้งแต่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

คุณแมททิวมีการโพสต์คลิปเป็นระยะระยะ

คุณหมอรักษาอย่างไรบ้างใช้ยาอะไรบ้าง
แล้วณตอนนี้ดีขึ้นหรือไม่เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ

ให้ฟังบางช่วงบางตอนกันก่อนนะคะ

สิ่งอื่นอย่างเช่นออกซิเจน

มันก็ดูปกติดี

แล้วก็เลยมีการคุยกับอาจารย์

ยาอีกสองตัวนี่แหละ

ซึ่งก็เป็นสูตรมาตรฐานที่ที่
ทั่วโลกเขาเขากินกันตอนนี้

แต่ก็รู้สึกว่าไข้มันก็เริ่ม

นี่นะคะขออนุญาตสรุปเป็น

คืออาการเนี่ยเหมือนคนเป็นไข้หวัด

ถ้าเคยตรวจแล้วเป็นกลุ่มเสี่ยง

ถ้าไข้หายอย่าเพิ่งดีใจ
เพราะโรคนี้เป็นโรคใหม่หมอ

หมอเริ่มให้กินยาสามถึงสี่ตัว

อาจจะนานมากบางคน ห้าถึงเจ็ด วัน
บางคน ยี่สิบถึงสามสิบ วัน

เป็นสูตรมาตรฐานที่คนทั่วโลกกินกันตอนนี้

ทั่วโลกไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในหลายเรื่อง

ก็เลยเกิดความกังวลแล้วคิดไปไกล
เครียดตรงนี้เครียดตรงการรอคอย

เลี่ยงการไปอยู่ในที่เสี่ยงคนพลุกพลาด

กลับไปใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยงด้วยการไปเจอผู้คนมากมาย

แต่ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง

ช่วงเวลากักตัวตัวเอง สิบสี่ วัน

ขอบอกว่าทุกคน
อย่าเพิ่งชะล่าใจ

อย่าเพิ่งกลับไปใช้ชีวิต

การไปเจอผู้คนมากมาย

ร่างกายมันมันไม่เท่าไหร่

มันเจ็บ ในเมื่อเรา

คนที่ติดจากเรา

อัดคลิปยาวสิบสามนาทีนะฮะ

คนที่เขาป่วยโควิดสิบเก้าจริงนะฮะ

คนที่พ้นระยะ

อย่าเพิ่งชะล่าใจอย่างที่คุณแมททิวบอก เนี่ยครับ

นะฮะก็เข้าโรงพยาบาลไปตั้งแต่วันที่สิบสี่

แล้วรถโรงพยาบาลก็มารับ

คุณผู้ชมบอกว่าอย่าบอกแค่ตัวเลขคนที่ติดเชื้อเพิ่ม
ให้บอกตัวเลขคนที่รักษาหายและกลับบ้านได้ด้วย

เขารักษาหายและกลับบ้านได้